ถ้าเกิดว่ามีลวนลามเนี่ยก็บอกไปเลยว่าพ่อเป็นตำรวจ
หรือต้องมีสติตลอดเวลา
โดยเฉพาะบางคนไปเที่ยวกลางคืนแล้วมีสติสตางค์ไม่ค่อยจะครบ

ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะอาจจะตกเป็นเหยื่อของผู้ขับขี่บางคนที่ไม่น่ารักได้
ต้องระแวดระวังและส่งข้อความมาได้อย่างต่อเนื่องแรก
เปลี่ยนวิธีการในการป้องกันตัวกันกับเรื่องนี้นะครับ ค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ยังมีปัญหาหนักทั้งเรื่องของฝน
เรื่องของน้ำท่วมเรื่องของดินโครนถล่มด้วยนะคะ
มีคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
อยู่ดีมีน้ำไหลทะลักเข้าไปภายในห้าง
ทั้งพนักงานทั้งคนที่ไปช้อปปิ้งกันอยู่ก็แตกตื่นสิคะ

นี่แหละค่ะคือภาพเหตุการณ์น้ำท่วมที่ทะลักเข้าไปภายในห้างสรรพสินค้าซื่อจี้จินหัวเหวยที่เมืองซีอานมณฑลซ่านซีประเทศจีน
ก็จะเห็นได้ว่ากระแสน้ำพัดหลากเข้าไปภายในห้างอย่างรวดเร็วรุนแรงด้วยนะคะ
ข้าวของชั้นวางสินค้าพังลงมาไหลไปตามกระแสน้ำ
พนักงานลูกค้าที่อยู่ในห้างก็ต้องหามุมเกาะเอาไว้ โอ้
ส่วนเมืองจาวทงมณฑลยูนานเนี่ยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนฝนตกหนักเลยนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
น้ำท่วมดินโคลนถล่มทำลายอาคารบ้านเรือนจนต้องอพยพประชาชนกว่า สองพันหนึ่งร้อย คนไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือหมู่บ้านเลี่ยงเหอ กระแสน้ำท่วมไหลเชี่ยวกราก พัดอาคาร
ชั้นพังทลายลงในแม่น้ำที่อยู่ใกล้เคียงยังเคราะห์ดีนะคะเจ้าของบ้านหนีออกมาได้ทัน